มาต่อกันที่เรื่องนี้คุณผู้ชมคะไปตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
จากกรณีที่บอกว่าผัวอยู่ดีก็ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน
เมื่อกลับมาถึงบ้านกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้มันไม่ใช่ของเขาซะแล้ว
เพราะเมียเนี่ยเอาทั้งบ้านและกิจการลานมันของเขา
ที่เป็นธุรกิจของเขาเนี่ยไปขายจนเขาเนี่ยต้องไปอาศัยนอนตามปั๊ม

ปวดใจจริงนะคะตามเรื่องนี้ค่ะ
โดยคุณสัญญาลาวิราชอายุสี่สิบหกปีนะคะ
ฝ่ายสามีเป็นชาวอำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วก็เล่าแบบนี้ว่ารู้จักคบหาเนี่ยกับภรรยาเนี่ยรายนี้เนี่ยมาเมื่อสี่ปีก่อน
และเอาตรงพี่สัญญาเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนคนแรกในชีวิตของผมเลยนะ
ฝ่ายหญิงก่อนหน้าที่จะมาคบกับผมเนี่ยเธอมีปัญหาชีวิตทุกอย่าง
ก็มาใช้ชีวิตนะมาทำความรู้จักกันจนรักกันชอบพอกัน
ก็มาเป็นผัวเมียกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
เชื่อใจทุกอย่างให้เมียดูแลกิจการลานมัน
แล้วตัวเองก็ไปเช่ารถทัวร์ขับเพื่อหารายได้อีกทางหนึ่ง
เอาจริงผมต้องไปขับรถตลอดเลยไปหารายได้ใช่ไหม

วันดีคืนดีวันนั้นผมกลับมาบ้านปรากฏ
ทำไมมีคนอื่นอยู่ในบ้านซึ่งไม่ใช่เมีย
เลยมารู้ทีหลังว่าเมียเนี่ยขายทั้งบ้านและกิจการลานมันทั้งหมด
ให้คนอื่นไปแล้วในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท
เมียเนี่ยโอ้โหทำไมถึงทำแบบนี้
มีการเอาเอกสารปลอมเนี่ยไปใช้ด้วยไปปลอมแปลงเอกสาร

จอดรถนอนตามปั๊มน้ำมันมากว่า ยี่สิบ วันเกือบเดือนแล้วนะ

เมียตอบมาแค่ว่าดูแชทสิเมียบอกแค่นี้
ขอโทษรู้ว่าทำผิดแต่ไม่มีทางเลือก
อ้าวแล้วผัวจะเลือกตรงไหนแล้วจะมีทางไหนให้ผัวเลือกบ้าง
นะสุดท้ายเขาบอกว่าเขาอยากได้กิจการเนี่ย
คืนลานมันรวมถึงบ้านหลังนี้ด้วย
อยากให้เมียออกมายอมรับความจริงแล้วมารับผิดชอบเรื่องนี้
ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปพูดคุยกับฝ่ายหญิงนะคะ
เธอก็เอาแต่ร้องไห้แล้วก็บอกว่าฝ่ายสามีนายสัญญาน่ะ
พูดไม่จริงแต่ก็ไม่ได้มีการชี้แจงอะไรมา
ทางด้านเจ้าของลานมันคนใหม่ค่ะคนใหม่นะที่ไปรับซื้อมากับตัวฝ่ายเมีย
ชื่อว่าคุณสุรพฤษคุณสุรพฤษเนี่ยบอกแบบนี้ว่า
เดือนที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยมาซื้อบ้านแล้วก็กิจการลานมันตรงนี้จากฝ่ายหญิงนั่นแหละ
ก็ราคาอย่างที่บอกไปล้านสองแสนผู้หญิงบอกว่าแยกทางกับฝ่ายสามีแล้ว
มีสัญญาการซื้อขายระหว่างตัวผู้หญิงกับตัวสามี
มาให้ดูด้วยว่าเธอเป็นเจ้าของ ก็เลยมีการตกลงซื้อกันค่ะ
ก็จ่ายเงินกันกำหนดจ่ายเงินสิบห้าเมษายน
เขาบอกว่าเขาเอาเอกสารไปยื่นที่สำนักทะเบียนอำเภอนะ
ขอเป็นเจ้าบ้านจดทะเบียนพาณิชย์และทำทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างเลย
บอกแบบนี้ ตัวเขางงมากที่อยู่ดีๆฝ่ายสามีของผู้หญิงคนนี้
โวยวายแล้วบอกให้เขาออกจากพื้นที่ภายในหนึ่งสัปดาห์
ใช้คำว่าถ้าไม่ออกไม่งั้นมืด มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แต่ประเด็นเขาบอกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเข้าข่าย

แต่เขาเองไปแจ้งความข้อหาบุกรุกที่สภ.ศรีเมืองใหม่แล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่มีการเชิญตัวแต่ละฝ่ายออกมาเจรจาทำข้อตกลงกัน
ว่าต้องการได้ถ้าเกิดอยากได้ที่ดินคืนถ้าพี่สัญญานะอยากได้ที่ดินคืน
ต้องคืนเงินเจ็ดแสนบาทด้วย
ลองฟังเสียงพี่เจ้าของใหม่เล่าค่ะ
ผมก็บอกว่าถ้าเอาคืนได้
ผมขอแค่ขอเงินคืนที่ผมจ่ายไปผมก็จะย้ายออกให้
เขาก็ว่าถ้าอยากได้ไปฟ้องเอาไปตามเอาเอง
แต่ในเมื่อเขาขายให้ ทางแล้ว
ผมก็เข้ามาเป็นเจ้าของได้ถูกต้องตามกฎหมายมีหลักฐาน
อยากซื้อขายทุกอย่างอำเภอก็ขึ้นให้ผมเป็นเจ้าบ้าน
ผมก็เลยไม่เข้าใจว่า มันยังไงต่อนะ
คือเอาจริงๆนะเราฟังพี่ที่เขาเป็นเจ้าของคนใหม่แบบเนี้ย
ก็แอบเห็นใจเขาเหมือนกันนะในมุมหนึ่ง
ความเป็นสามีเนี่ยก็แอบเห็นใจว่าเอ๊ะภรรยาเนี่ยไปปลอมแปลงเอกสาร
นำมาซึ่งการซื้อขายนี้แล้วมันตกลงเป็นการซื้อขายที่ถูกต้องหรือไม่นะ
แต่ทางพี่เนี่ยเจ้าของคนใหม่เขาก็บอกว่าเขาไปทำทุกอย่างถูกต้อง
ขึ้นทะเบียนดำเนินกิจการหมดแล้วด้วย
ทีนี้ทนายเดชาให้ความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร
นายเดชาบอกว่าถ้าสิ่งที่ทางด้านของฝ่ายสามีนายสัญญาพูดเป็นความจริงทั้งหมด
ถือว่าการกระทำของเมียนายสัญญานั้นผิดกฎหมาย
และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ต้องมีความผิดไปด้วยรวมไปถึง
แล้วเอกสารล่ะ ต่างๆจะเป็นยังไง อืม
ทนายเดชาบอกถ้ามันมีเรื่องของการปลอมแปลงแล้วผู้หญิงก็คือทำผิดด้วยเนี่ย
มันผิดกฎหมายไม่พอเอกสารทุกอย่างถือว่าโมฆะนะคะ เอออะ ครับ

ต้องตามต่อนะตัวต้นเรื่องอยู่ไหน ใช่